สวัสดีน้องแตงกวามากวนถึงที่เลย

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายคนจะงงว่าเอ้ย อืมค่ะ เรื่องนั้น

คือการใช้ชีวิตคู่ใครที่มีครอบครัวหรือว่าเคยมีประสบการณ์เรื่องครอบครัวมาก่อน
ก็อันนี้ทุกคนหนูเชื่อว่าทุกคนต้องเข้าใจในเหตุผลที่เราเลิกกัน

เลี้ยงไม่ดีเหรอคะเราถึงแบบอยากมาทำเองอะไรอย่างนี้
มันก็ไม่เชิงอะค่ะแต่เราก็เรายังมีความสามารถที่เราจะก้าวไปได้ไกลกว่านี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยขอมาทำเอง ค่ะ อย่างที่ทำอยู่ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้ก็ยังมีร้านนวดที่ที่เปิดที่เปิดเป็นธุรกิจแรกของตัวเองเลยก็ไปได้ดีค่ะ
แล้วก็ยังมีพวกที่ จำพวกที่เครื่องเครื่องลางของขลังที่ทุกคนศรัทธาและหนูก็ศรัทธา ใช่ค่ะ
แต่อย่างเหรียญล่าสุดที่ที่หนองคายนี่ อันนี้อันเดียวกันไหมคะ?
เดียวกันค่ะอันเดียวกันเป็นไอเดียของหนูเองที่เราศรัทธาแล้วก็เชื่อในสิ่งแบบนี้
แล้วเราก็จัดสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้บูชาเป็นที่พึ่งทางใจ
แตงกวาถึงได้สนใจเรื่องแบบนี้ได้เราก็อายุยังน้อยอยู่นะ
มันก็เจอกับตัวเองแล้วก็ประสบการณ์กับตัวเองโดยตรงค่ะ
ก็เลยเชื่อทีแรกก็เป็นคนไม่เชื่ออะไรเลยใช่
ท่านมาเข้าฝันนะคะหรือว่าไง
ทั้งเข้าฝันทั้งควบคุมตัวเองไม่ได้อะไรหลายอย่าง
ที่ทำให้เราร้องไห้ที่ทำให้เราลำอย่างนี้
มันก็เออมันก็เป็นเรื่องที่แบบจากที่เราไม่เคยเชื่อมาก่อน
จนจนเจอกับตัวก็ถือว่าถือว่าใช่เพราะว่าเราขอพรอะไรไปอย่างนี้ก็สำเร็จ
ค่ะ ลำเลยนี่พี่ฟังก็ตกใจนะ
ลำค่ะ ตอนนั้นหนูไปพิศนุโลกไปไหว้พระแม่สุพรรณกัลยามา ก็ไป
พอไปไหว้เสร็จปุ๊บเนี่ยหนูถึงกับแบบร้องไห้ไม่มีเหตุผล
แล้วก็ลุกขึ้นมาลำแล้วก็ไปตรงจุดที่
ท่านได้โดนส่งตัวไปอีกประเทศนึงอย่างนี้
ก็คือแบบหนูยืนร้องไห้เสียใจหนักมาก
ความรู้สึกหนูก็เลยแบบเอ้ยทำไมควบคุมตัวเองไม่ได้
พี่เออยู่ด้วยค่ะตอนนั้น ใช่ ค่ะ
เป็นความเชื่อนะเหตุผลหนึ่งมันเป็นที่เราต้องหย่า

อันนี้มันก็มันไม่เกี่ยวกันค่ะมันไม่เกี่ยวกันเลย
เพราะว่าไอ้ที่เราเลิกกันเพราะว่ามันมีทั้งทัศนคติ
แล้วก็การใช้ชีวิตคู่ที่มันยังไม่ลงตัว
แล้วก็ศึกษาใจกันน้อยเกินไป
ที่ว่านับถือท่านเราอาจจะไม่ประสบความเสร็จเรื่องความรัก
มันมันก็ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว
คิดว่าตอนนี้น่าจะเลี้ยงชีวิตได้เนอะ
ได้ค่ะเลี้ยงได้เพราะว่าเราเลิกกันแล้ว

ก็ยังแบบดูแลทั้งหนูแล้วก็เลโก้เหมือนเดิม
ลูกชายเราก็คงไม่ได้ไปบอกอะไรเนอะน้องก็ยังเด็กอยู่
ไม่ต้องบอกค่ะเพราะเราทั้งสองคนก็ยังให้ความรัก
แล้วก็ความอบอุ่นกับเขาเหมือนเดิม

ตอนนี้น้องอยู่กับคุณยายที่เพชรบูรณ์ค่ะ
ค่ะแล้วก็เรียนที่นู่นเลย

เขาแค่ไปเอาไปเอาบรรยากาศที่มันเย็น
แล้วก็ไม่มีมลพิษเหมือนที่กรุงเทพ

ยังเด็กอยู่ด้วยแต่ก็อายุเท่าไหร่นะคะปีนี้ ยี่สิบสาม

ด้วยความเป็นแม่พี่ทุกคนก็จะเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เลยว่าแบบ

อืม อย่างเลโก้ค่อนข้างซนอะเอาอยู่เนอะ
เอาอยู่ค่ะเอาอยู่เพราะว่าเรารู้ใจเขา
พ่อจะมาเจอไงคะแบบต้องแบ่งเวลา

ถ้าเขาว่างจากงานเขาก็มาเจอได้ค่ะ

หลายคนว่าเอ๊ะหนูหย่าอะไรมันซ้อนกันไหมคะ ไทม์ไลน์เหรอมันมันไม่ซ้อนพี่เอไม่ได้คบซ้อนเลย เพราะว่าตอนที่เราเลิกกัน
แล้วก็เลิกกันด้วยดีแล้วก็คุยกันแล้วว่าแบบเอ้ยอยากมีใคร
ป๊าก็มีได้เพราะว่าในส่วนนี้หนูดูแลดูแลของการเป็นภรรยาได้ไม่เต็มที่
มีส่วนมีส่วนที่ทำให้เราเลิกกันด้วย
อันนี้คือหย่าจริงจดทะเบียนเดือนไหนคะ
ค่ะ น่าจะสักห้าเดือนที่แล้วค่ะ

ถึงไหมอะสามเดือนสี่เดือนที่แล้วได้ค่ะที่จดกันจริง
ก็คืออย่าขาดเลยแล้วก็ให้เขาไปมีคนอื่นเลย
อันนั้นก็หนูไม่ได้บอกว่าไปมีคนอื่นเลยก็แค่แบบแล้วแต่โอกาสของเขาอะค่ะใช่
ปั๊บเร็วหลายคนจะเร็วจังอะไรอย่างเงี้ย บางคนบางคนเจอ
วันเดียวก็ สามารถที่จะศึกษาดูใจกันได้เลยนะพี่ถ้าคนทั่วไปถ้าถ้าถ้าเรา ใช่
ได้ติดตรงไทม์ไลน์เลยเนอะ ไม่ติดค่ะไม่ติด
ตัวเขาใช่ อย่างข่าวที่ที่ล่าสุดเขาออกมาแฉว่าเป็นเด็กอ่างมีลูกแล้วอะไรเงี้ยเออเราเราพอทราบไหมคะ
อันนี้ไม่ไม่ทราบเลยค่ะว่าเขาเป็นมายังไง เพราะว่าเราไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวเขา
สาวโซเชียลก็อดไม่ได้เขาเปรียบเทียบกันนะเนาะ
หนูก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเรื่องนี้หนูขอไม่ยุ่งดีกว่า
ปล่อยพี่เขาไปเลย ปล่อยพี่เขาไปค่ะ

ก็ยังติดต่อเพราะว่าเรายังมีลูกที่เราจะต้องมาช่วยกันดูแล
กลัวทางนู้นจะหึงจะห่วงอะไรอย่างนี้ไหมคะ
คือทางนู้นเขาหนูพูดได้คำเดียวว่าบอกพี่เอแล้วว่าต้องเข้าใจในสถานการณ์ของเรา
ใช่ค่ะ ก็ต้องฝากบอกว่าให้เขาเข้าใจด้วย
ก็จะส่งเป็นรายเดือนให้อย่างเงี้ยค่ะใช่ ก็เราก็เก็บไว้ค่ะที่ส่งมาแต่ที่เราหาได้ก็เอาไว้ใช้ไว้ ใช้ชีวิตส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั่วไปอืม

ค่ะ รับได้ รับได้

คือนางปกตินางติดพ่อไหมคะ

กับหนูแล้วก็เลี้ยงใกล้ชิดมาก
ก็คือถ้าออกงานนั้นก็ไปได้ชิว
ค่ะ มองเรื่องราวดราม่า

ครอบครัวเราก็เรื่องดราม่า

มาปล่อยช้าเกินไปมา
ให้สังคมรู้ช้าเกินไป

หนูแบบขาดตกบกพร่องเรื่องเซ็กเนี่ยมันจริงไหมคะ

แต่มันก็เวลาเราเลี้ยงลูกมาก
มันเหนื่อยจนไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลย

มันก็เป็นเรื่องของครอบครัวแล้วแบบเราไปพูดมากเขาก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี
คนมีครอบครัวจริงๆเนาะ อะฝากคนติดตามข่าวหรือแบบจะฝากงานอะไรแตงกวาหน่อยไหม ใช่ค่ะ ก็
ค่ะส่วนงานเครื่องรางอะไรฝากได้นะ
งานก็ถ้าถ้าสนใจเลโก้ก็ติดต่อมาที่ที่ไลน์ส่วนตัวได้เลย
สิบเก้าค่ะ ค่ะส่วนเครื่องรางของขลังเช่า ไล่

มีค่ะมีเป็นเหรียญพญานาคใช่ค่ะ
คงคงยังทำอยู่เรื่อยเพราะเราศรัทธาแล้วเรา
ก็ยังอย่างน้อยก็มีที่ยึดเหนียวจิตใจของครอบครัวค่ะ
ความเชื่อพี่เฟี้ยวฟ้าวหลายท่านถูกลอตเตอรี่

แต่หนูก็ถูกอยู่ค่ะแต่ไม่ได้เยอะ

แต่ส่วนมากคนก็จะติดตามเราเขาก็จะได้หวยจากเราเยอะ
แต่หนูว่าถูกนานทีถูกค่ะ
แต่ก็จะได้งานมาสักส่วนมาก

เวลาหนูฝันเขาก็มาบอกตรงเลยแล้วหนูก็ซื้อเงียบ
เป็นพ่อพญานาคเนี่ยนะคะ